หลังจากที่ออกมาประกาศเลิกลาแยกทางกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับพี่บุ๋มปนัดดากับสามีก็คือพี่เอกเอกรินเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยเขาแยกทางกันอย่างถาวรอย่างเป็นทางการแล้ว
หลายคนก็รู้กันดีแต่ว่าบางคนก็บอกว่า
ทำไมเห็นพี่บุ๋มยังไปไหนมาไหนอยู่กับพี่เอกอยู่เลย

เห็นไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันบ่อยนะคะ
ซึ่งพี่บุ๋มก็ออกมานั่งยันยืนยันนอนยันว่า
จริงแล้วเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น
ส่วนเรื่องเรือนหอหลังโตที่มีการโพสต์ประกาศขายเนี่ย
จะเป็นเพราะอะไรไปฟังพี่บุ๋มกันค่ะ
อย่าเรียกว่าเรือนหอดีกว่าค่ะแต่เป็นบ้านที่เราอยู่มาด้วยกัน
แล้วพี่ก็ตั้งใจว่าเอาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วย
แต่กลับกลายว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมมา
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่บุ๋มน้องอนามัน
แล้วก็พี่สาวบุ๋มคือป้าอ้อย
สามสาวแค่นั้นเองกับบ้านสิบห้าห้องนอน

แล้วบางครั้งเราไปต่างจังหวัดอย่างนี้
เราก็กลัวว่าเออมันจะปลอดภัยไหม

ไม่มีผู้ชายอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ก็คืออยู่ด้วยกันผู้หญิงอยู่ไม่กี่คนก็เป็นห่วง
ก็เลยคิดว่าอยากได้บ้านหลังเล็กที่
ที่ จะดูแลกันเองได้แบบสบายมากกว่า

อย่างพี่บุ๋มเองก็คืออยู่กันแต่ผู้หญิงแล้วบ้านมันใหญ่เกินไป

บุ๋มเองก็ไปต่างจังหวัดไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วย

จริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันได้นะไม่จำ
ต้องเกลียดกันไม่จำเป็นต้องไม่มองหน้ากันนะ